หลังจากที่เมื่อวานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเป็นที่เรียบร้อย
เราก็ได้เห็นหน้าเห็นตาของเศรษฐีใหม่กันไปเดี๋ยวจะพามาดูว่าหน้าตาเศรษฐีใหม่เป็นอย่างไร
ซึ่งไม่ใช่พวกเรา ไม่ใช่อย่างเราขอหยุดพักสักสิบห้าวันก่อน ค่ะ
ซื้อสักสิบห้าวันก่อน นะเอาไปดูหน้าตาเศรษฐีใหม่กันหน่อยพอถูกรางวัลนะเออเพื่อนบ้านก็มาเต็มเลยทีนี้ มาทั้งหมู่บ้านโอ้ญาติเยอะขึ้นมาทันที
มาทั้งหมู่บ้านนะฮะญาติพี่น้องต่างพากันไปร่วมแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่หมาด
คือนายสุรพงศ์วงยมาศอายุหกสิบปีครับนี่เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านสุรินพัฒนา
ตำบลนาศรีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
นะฮะเมื่อวานนี้ออกไปสามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะเขาซื้อมาสองใบได้ไปสิบสองล้านบาทหน่อๆนะครับ
สุรพงศ์บอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีพ่อค้าเร่มาขายอยู่ที่บ้านเลยครับ
นะแล้วก็บอกว่าผมเอาโชคมาให้พี่ครับเขาก็เหลือมองไปเห็นเลขท้ายห้าแปดชอบ
ทำไมก็ไม่รู้เห็นมันเด้งขึ้นมาเตะตามากชอบห้าแปดมากก็ซื้อไปเหลือสองใบพอดีก็ซื้อมาหมดเลย
นะฮะส่วนเงินรางวัลสิบสองล้านถามว่าคุณลุงครับเอาไปทำอะไรครับ
ลุงก็บอกเดี๋ยวจะไปทำบุญพัฒนาวัดใกล้บ้านหน่อยเดี๋ยวให้ลูกชายไป กู้เขาเขาเป็นหนี้ซื้อบ้านอยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวให้ลูกชายเอาไปใช้หนี้นะที่เหลือก็จะเอาดูแลตัวเองกับลูกหลานในวัยแก่กันต่อไปนะครับ
ยินดีด้วยครับคนแรกได้ไปสิบสองล้านครับ
ส่วนพื้นที่สกลนครเมื่อวานนี้เศรษฐีใหม่เยอะมากเลย อืม
สี่รายด้วยกันที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ขออนุญาตอุทานป๊าดสี่รายเลยเหรอ
ป๊าด สี่คนพุ่นถืกรางวัลที่หนึ่ง ครับ
คุณลุงจันเพ็งเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะของบ้านสุกเกษมตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดิน
คนนี้รับไปหกล้านค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นมีคนมาเรียกขายของให้ถึงที่เลยนะ
เลขขายลอตเตอรี่เนี่ยก็เลยซื้ออายุตัวเองห้าแปดไง
ยืนยันว่าหลังจากถูกรางวัลแล้วจะไม่ลาออกเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ไงตอนนี้
ยังเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อไปเพราะว่าอยากช่วยเหลือชาวบ้าน
เอาเงินก็ได้แล้วไง ก็ได้ อีกกระเป๋าหนึ่งเนาะ เออ ได้ ได้แล้วอ่า ส่วนรายที่สองนางแสงชาวบ้านหนองโขยตำบลค้อใต้
อำเภอสว่างแดนดินอำเภอเดียวกันเลยนะสังเกตนะคะคนนี้ได้ไปหกล้านบาทค่ะ
คนที่สามเป็นสองสามีภรรยาบ้านหนองโคยเหมือนกันหมู่บ้านเดียวกันเลย

นั่นน่ะสิเอาคนนี้ได้ไปหกล้านส่วนรายที่สี่นะคะนางสาวจินตนาโถปาคำ
เป็นครูศูนย์เด็กเล็กบ้านหนองสนัย อำเภอกุดบากได้ไปสิบสองล้านคนนี้เยอะหน่อย
แต่เฉพาะในพื้นที่คุณดูสิสกลนคร สี่ราย แม่ งวดนี้สกลนครเฮงกันไปตามๆกัน นะ ใช่
จากอีสานแล้วขึ้นเหนือไปเจียงใหม่หน่อยก็เจ้า
ที่เหนือก็มีคนดวงเฮงเหมือนกันนี่ค่ะชมหน้าค่าตาแบบนี้นะคะ
สวยด้วยใจดีด้วยนะคะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงจีรารัตน์คำยวงอายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นค่ะ
ขึ้นแท่นขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีภายในชั่วพริบตานะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ อืม
รับไปเหนาะสิบสองล้านบาทนะคะเวลาคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เราอยากรู้ไหมว่าเขาไปเอาเลขมาจากที่ไหน นั่นสิ เอานั่นสิฮะ
เล่าให้ฟังเธอเล่าให้ฟังที่มาของความดวนเฮงนะคะ
เธอบอกว่าเธอไปซื้อลอตเตอรี่ทั้งสองใบเนี่ย
เมื่อตอนเดินทางไปแก้บนที่วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่
เพราะก่อนหน้านี้เธอคนนี้ก็เคยถูกรางวัลมาแล้ว
รางวัลที่ห้า ครั้งก่อน เออ
ครั้งก่อนนู้นถูกสองตัวสิบห้าใบอีกค่ะ
ทีนี้ติดโควิดไม่ได้ไปแก้บนสักที
เอาล่ะพอโควิดซาแล้วใช่ไหมก็กลับไปแก้บน
เธอบอกว่าพอสบโอกาสใช้คำว่าสบโอกาส

กะว่าตั้งใจจะซื้อเลขท้ายสองห้าแต่มันไม่มี
ใบแม่ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ยินดีกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่าน
พรุ่งนี้อยากจะลาพักร้อนไปวัดพระธาตุดอยคำ

เหมือนที่เชียงใหม่ เขาถูกโอ้น่าอิจฉามากเลย ดิฉันเคยไป